สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเย็นวันนี้ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าหลายคนวางแผนจะไปท่องเที่ยวเสาร์อาทิตย์นี้
พื้นที่ที่หลายคนนิยมไปก็คือภาคเหนือนะคะช่วงนี้อากาศเย็นเลยอากาศหนาวบางพื้นที่ยอดดอยยอดภูเนี่ยก็ถือว่าหนาวจัดอุณหภูมิอาจจะเรียกได้ว่าลงไปเลขหลักเดียวแล้วก็ทำให้เกิดน้ำค้างแข็งได้
สิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังนอกจากการเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายแล้วก็คือเรื่องของการไปตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์แบบนี้แล้วก็ระวังพวกแมลงริ้นไรต่าง
ช่วงนี้กรมควบคุมโรคนะคะก็ออกมาเตือนด้วยสำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย
แต่ว่าจะมีคำแนะนำอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันก่อนอื่นเราไปตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ในระยะนี้ค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนมานะคะเกี่ยวกับคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยหรือว่าภาคใต้ตอนล่าง
กลุ่มนี้นะคะก็จะมีเมฆฝนปกคลุมอยู่มีลมแรงด้วยเป็นลมตะวันออกที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยนะคะส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นลมพัดแรงคลื่นในทะเลก็สูงขึ้นด้วยนะคะสังเกตจากลักษณะของโมเดลจำลองอากาศนะคะจะเห็นลักษณะทิศทางเส้นสีขาวนี้คือเส้นทางลมค่ะ

น่องก็ได้นะคะหรือว่าเสื้อผ้ารองเท้าให้ปกปิดร่างกายนำโลชั่นกันยุงที่มีส่วนผสมของสาร ดี อี อี ที หรือว่าสารที่ไล่ยุงป้องกันยุงหรือพวกสมุนไพรต่างๆสามารถป้องกันทั้งยุงแล้วก็ไรอ่อนได้นะคะหลีกเลี่ยงการเข้าไปในป่าโปร่งป่าละเมาะทุ่งหญ้าหรือว่าชายป่าที่แดดส่องไม่ถึงเพราะว่านั่นก็คือเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคหรือว่าสัตว์ร้ายอย่างมากนะคะแล้วก็ข้อแนะนำต่อมาออกจากป่าแล้วให้ทำความสะอาดอาบน้ำซัก
ว่าภายในสองสัปดาห์นั้นมีอาการป่วยไข้ให้รีบพบหมอทันทีนะคะนี่เป็นคำแนะนำง่ายๆสำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวภาคเหนือในช่วงนี้นะคะช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ